เรื่องของคุณเสกโลโซวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐว่ายังไงฮะเนี่ย
พบชนโต้เสกโลโซท้าฟ้องเลย
ยันเข้าบ้านทำตามกฎหมายย้ำผลตรวจยาเสพติดในร่างกาย
คุณผู้ชมครับข่าวคุณเสก
คุณเบื่อหรือยัง บอกกันมาหน่อยหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับ

เพราะว่าคุณเสกก่อนหน้านี้ก็คือวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
เขาเปิดบ้านแถวสุขาพิบาลห้า
มาพูดคุยกับสื่อมวลชนแล้วก็แถลง

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสนิทสนมกับตำรวจ
ภาพถ่ายที่เกิดขึ้นต่าง
การที่มีตำรวจเข้าไปตรวจค้นที่บ้าน

รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดมีการเอายาออกมาโชว์

แต่มีประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการเข้าตรวจค้นและจับกลุ่มคุณเสก
โดยคุณเสกบอกว่าโอ้โหมันดูรุนแรงเกินไปหรือเปล่า

ขอดูหมายค้นหมายจับก็ไม่ให้ดูไม่รู้มีหรือเปล่า

วันนี้มีคนมาตอบคำถามเรื่องนี้แล้ว
ก็คือผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
บอกว่าวันนั้นตำรวจทำไปตามขั้นตอนทุกอย่าง
หมายจับก็มีหมายค้นก็มีมีทุกอย่าง
ส่วนเรื่องข้อหาการเสพยาเสพติดที่คุณเสกอ้างว่า
ปัสสาวะที่เป็นสีม่วงเกิดจากการทานยานอนหลับ
การยารักษาไบโพล่า
เขาบอกว่าเรื่องของหลักฐาน
มันอยู่ในตัวคุณเสกนั่นแหละบอกแบบนี้นะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานยืนยันในวันนั้น
ทำตามขั้นตอนแล้วก็กระบวนการของกฎหมาย
หมายจับก็มีหมายค้นก็มี

ที่สำคัญก็คือผู้ต้องหาอาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าว
ในขณะนั้นมีเป้าหมายอยู่ชัดเจน
ตำรวจสามารถเข้าไปตรวจค้นได้
ส่วนที่เสกโลโซอ้างว่าขอให้ตำรวจรอทนายความก่อนในตอนนั้นน่ะนะคะ
ยืนยันบอกว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องรอ
เพราะตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุการณ์ทนายความเดินทางมาถึงแล้ว
ตำรวจพูดคุยกับทนายความเรียบร้อยแล้ว
แต่คนที่ไม่ออกมาคือคุณเสก
ตำรวจก็เลยตัดสินใจต้องบุกเข้าไปจับกลุ่มภายในบ้านนะคะ
หากมองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุผล
ตำรวจโทชานเทพเสสเวทบอกว่า
ฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ได้ทันทีเลย
ท้าฟ้องกันเลยฟังเสียงของพบชน.
หน่อยฮะ ถ้าคุณเสกคิดว่าเจ้าที่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุก็ฟ้อง

นะครับ แต่ว่าในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันการปฏิบั
ก็ชอบด้วยกฎหมายเป็นไปตามข้อกฎหมายนะครับ
ก็เป็นข้อกฎหมายอยู่แล้วนะครับว่าผู้ต้องหาเนี่ย
มีปรากฏหลักแหล่งอยู่แน่ชัดนะครับแล้วก็ปรากฏตัวอยู่ที่นั่น
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หมายก็ยังใช้ได้ นะครับ
ส่วนที่มีหมายก็เพื่อให้รอบครอบนะครับ
หลายๆส่วน แต่วันนั้นเราก็มีหมาย
มีหมายหมายจับหรือว่าหมายค้น มีทั้งหมายจับและหมายค้น
คือประโยคนึงที่พบชนพูดแล้วก็ยืนยันออกมา
ก็คือบอกว่าเสกไม่ยอมออกมาเอง

ที่คุณเสกอาจจะมองว่าโอ้โหทำไมถึงต้องเข้ามาเลย
ทั้งที่เขาบอกว่าเขารอทนายก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องของการที่เอายามาพิสูจน์

แล้วก็บอกว่านี่เป็นยานอนหลับแล้วก็เป็นยารักษาไบโพล่า
ทำให้ปัสสาวะของตัวเองเป็นสีม่วง
เรื่องนี้นะคะได้พูดถึงผลการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะของคุณเสก
แพทย์ได้จำแนกและยืนยันชนิดของสารเสพติดออกมา
ซึ่งทำให้ปัสสาวะเป็นสีม่วงก็คือเมดแอมเฟตามีน
ซึ่งเป็นสารเสพติดของไอซ์และยาบ้า
เขาบอกว่าสองตัวนี้ค่อนข้างชัดเจน

มาจากการรับประทานยานอนหลับและยารักษาโรคไบโพล่า
รวมทั้งตำรวจไม่พบของกลางเป็นอุปกรณ์การเสพยาเสพติด
อยู่ในบ้านพลตำรวจโทชันเทพยืนยัน

คุณเสกพูดได้เอาหลักฐานอะไร
มาพูดกับสื่อมวลชนได้ทั้งหมด
แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือผลตรวจ
มันอยู่ในร่างกายของคุณเสกอยู่แล้ว
คือยืนยันกระบวนการตรวจนะ
เรื่องนี้หลังจากนี้ไปก็จะเป็นหน้าที่ของศาลและสังคมเป็นผู้ตัดสิน
ฟังเสียงของพบชนอีกครั้งหนึ่ง
เขาแยกสารมาทั้งหมดแล้วนะครับ
ส่วนคุณเสกอ้างว่า ไม่พบยาไม่พบ อุปกรณ์การเสพ
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขานั่นแหละคือของกลาง ในตัวเขานะ
ครับ แต่คือผลแพทย์นี่ระบุชี้ชัดมา เลยว่ามี ชัดเจนนะครับชัดเจน
เรื่องผลของการตรวจปัสสาวะและเป็นสีม่วงเนี่ยนะคะ
นอกจากผู้สื่อข่าวจะไปถามพบชนแล้วก็ไปถามรองรองพบตรด้วย
ก็คือพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
เพราะว่าต้องยันกันเรื่องของการตรวจทางห้องแล็บนะฮะ

พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าการตรวจสอบสารเสพติดในปัสสาวะ
เจ้าหน้าที่ใช้นิติวิทยาศาสตร์เข้ามาตรวจสอบค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาใช้ตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของผู้คน
มาแล้วมากกว่าหนึ่งล้านคน
ทุกครั้งได้ผลตรวจที่แม่นยำมาก
และก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอดทั่วโลก
ใช้วิธีการเดียวกันค่ะ
ไม่ได้เป็นการที่มาตรวจแล้วก็เอาผลมาอ้าง
คือใช้วิธีการแบบนี้ทุกคน

รู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคน
รวมถึงคนที่ใหญ่ที่สุดเลย
คือพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าไม่ทราบเจตนาเหมือนกันนะ

รู้จักนายตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่
และเรื่องที่พบตรเข้าพาหน่วยอรินทราชเนี่ย

เป็นการเข้าไปควบคุมควบคุมการจับกลุ่มตัวเสกเองที่บ้าน
เพราะกลัวจะมีปัญหาในการจับกลุ่มก็เลยลงไปบัญชาการเอง
ไม่ได้มีความสนิทสนมอะไรเป็นพิเศษ

จะเป็นการกดดันการทำงานของตำรวจหรือไม่นั้น

ปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐาน
ยึดหลักกระบวนการยุติธรรมใครทำผิดไม่สามารถอยู่เหนือกฎหมายได้อย่างแน่นอนนะคะ
พร้อมกันนี้ยืนยันอีกหนึ่งอย่างบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในการเข้าจับกลุ่มเสกโลโซ
นี่เป็นคำยืนยันของพลตำรวจเอกวิรัชัยนะคะ
บอกว่าทำตามขั้นตอนของกฎหมายคำนึงถึงความปลอดภัยของทุกฝ่าย

ส่วนเรื่องของการโยกย้ายตำรวจที่มีการถ่ายภาพ
คู่คุณเสกสามนายด้วยกันเป็นการแสดงความโปร่งใสถึงกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริง
จำเป็นต้องย้ายตำรวจที่ถูกกล่าวหาออกจากพื้นที่
เพื่อให้การตั้งคณะกรรมการสอบสวนเป็นไปอย่างอิสระ